เดี๋ยวไปทานกันตลอดกินเดี๋ยวจะพาลงใต้กันนะครับ
ไปที่จังหวัดตรังร้านนี้เขาขึ้นชื่อมากที่จังหวัดตรังเพราะว่าขายมาอย่างยาว
ผู้บึกเบือกคนแรกก็คือคุณอำนวยหรือว่าโกช้อยนี่แหละ
เป็นผู้ทำอาหารได้อย่างอร่อย
รสชาติพิเศษมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร

นี่แค่บางส่วนของร้านนี้นะครับที่นำมาให้ดูครับ

แล้วก็เมนูจานเด็ดนะครับมีทั้งอาหารไทยและอาหารจีน
เรียกได้ว่าที่นี่เป็นต้นตำรับความอร่อยเลยก็ว่าได้กันนะครับ

เป็นออเดิฟที่ใครหลายคนที่มาแล้ว
ก่อนที่จะทานอาหารหลักต้องเมนูนี้ออเดิฟนี้ก่อนครับ

ก็เป็นขาหมูเช้า
โถไม่เกี่ยวแต่เช้าจะเย็นก็ต้องเป็นขาหมูเย็นอยู่ดี
มาดูกันหน่อยนะครับว่าวิธีการทำเขาทำอย่างไร

ต้องทำการนำขาหมูสดมาล้างให้สะอาดก่อนนะ
แล้วค่อยเลาะเนื้อด้านในออกให้หมด
แล้วก็นำไปบดให้ละเอียดเสร็จปั๊บก็เอามายัดกลับเข้าไปในขาหมูเหมือนเดิมนี่
บนี้ยัดยัดยัดเข้าไปลักษณะคล้ายๆถุงเท้าเลย เหมือนใส่ถุงเท้า เอ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พอยัดเข้าไปแล้ว

ใช้ได้แล้วก็เข็มธรรมดานี่แหละครับปิด

เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ
เอาไปตุ๋นครับตุ๋นอีกสามชั่วโมง

นำมาทาซีอิ๊วหน่อยให้มันมีสีดำ
แล้วก็หนังกรอบกรุบแบบนี้
นี่ไงแล้วก็พอตุ๋นเสร็จ
อีกเจ็ดชั่วโมงจากนั้นไปพักให้มันเย็น
แล้วก็ฟรีดเอาไว้เข้าช่องเย็นเอาไว้

หั่นเป็นแว่นชิ้นแบบนี้แหละครับ
อันนี้เขามีไข่แดงเค็มใส่ไปด้วยเนอะ
ถูกต้องรสชาติมันก็จะมันอร่อยหน่อยนะครับ

ใครที่สั่งเมนูขาหมูเย็น

แล้วก็ชุดหนึ่งก็ราคา๑๕๐บาทเท่านั้น

บอกเลยว่าขั้นตอนของเขาพิถีพิถัน

เอาล่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของขาหมู
แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูไปทานขาหมูเย็นแล้วใช่ไหม

ก็ต้องมีขาหมูร้อนกันบ้าง

ขาหมูชามนี้ต้องผ่านการตุ๋นถึงเจ็ดชั่วโมงนะครับ
ทำให้เนื้อมันนุ่มมาก
เคี้ยวไปแล้วนะครับโอ้โหละลายในปากไม่ละลายในช้อน

อารมณ์แบบนั้นจริงเพราะว่าเคี้ยวไปนิดเดียวเนื้อมันยุ่ยเลยครับ
เอามาราดด้วยน้ำซอสมะเขือเทศนะครับ
เป็นสูตรเด็ดของทางร้านพร้อมด้วยหัวหอมใหญ่
แล้วก็โรยถั่วลันเตาลงไปแล้วก็ทานพร้อมกับข้าวสวยร้อนนะน้องใบตองนะ
ที่เห็นอยู่นี่นี่คือถั่วลันเตานะครับที่อยู่ด้านบนมันโอ้โหอร่อยมาก
มองไกลเหมือนพริกไทยอ่อน
ใช่แต่เป็นถั่วลันเตา
เอาล่ะแล้วนอกจากนี้เมนูที่เป็นอาหารไทยก็มีนะน้องใบตอง
ไปดูกันเลยครับนี่เขาบอกว่าสุดยอดมาก
แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว

ไม่ธรรมดาตรงที่แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวเขาใส่ออดิบ นี่ไง

ความอร่อยแม่ครัวเขากระซิบมาว่าเนื้อปลานี้ต้องสด
ผักเองก็ต้องสดทุกอย่างต้องใช้ของใหม่ของสดตลอด

พริกแกงเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าลงมือทำเอง
ราคาเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับลูกค้านะ
ถ้ามากันสองคนก็สามารถสั่งเป็นชามเล็กได้

อ๋อชามนี้หนึ่งร้อยบาท
แต่ว่าถ้ามาแบบเป็นครอบครัวใหญ่เขาจัดให้แบบจัดเต็มเป็นหม้อไฟเลย
หม้อละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ มาดูเมนูจานต่อไปกันบ้างดีกว่า
บอกแล้วว่าเอาข้าวสวยมารอไว้เลยคุณผู้ชม
นี่โอ้โหอยากจะให้ทีวีมีกลิ่นมันคือ
จานนี้เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ตัวชูโรง
นั่นก็คือเจ้าปะกิ
กะปิครับ ค่ะกะปินั่นเอง
ซึ่งร้านนี้เขาใช้กะปิจากจังหวัดชุมพรเท่านั้นนะคะ
กุ้งเนี่ยก็ต้องเป็นกุ้งสดตัวใหญ่
สตอก็ใส่ตู้มเยอะมากแบบไม่ได้ห่วงสตอเลย
เพราะว่าถึงแม้ว่าสตอจะค่อนข้างแพง
แต่ว่าใส่ลงไปร้านนี้ไม่มีอั้นเลยนะจ๊ะ

ราคาก็ไม่แพงเพียงแค่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแล้วแต่ไซส์ของจานนะคะ
มากัน สองสาม คนก็เอาจานเล็กไปแล้วกัน หนึ่งร้อย บาท
ถ้ามาหลายคนก็เอาจานใหญ่๑แปดสิบเท่านั้นเองค่ะ

ร้านโกช้อยเปิดมา สี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันก็ตอนนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วค่ะ
การทำของเราที่ลูกค้าติดใจก็คือ

ใช้เวลาทำตุ๋นนานหนังนุ่ม

ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนรักจันทร์

ถ้าเข้ามาทางในเมืองก็จะเข้าได้สองทาง
มาทางถนนรักจันทร์หรือไม่ก็ถนนเวียนกระพัง
ผ่านหน้าวัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง

อยู่ตรงสามแยกพอดีสามแยกไฟแดงพอดีค่ะ
ร้านเปิด สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่ม
วันหยุดก็คือพี่จะหยุดร้านก็คือ
วันตุดจีนเชงเม้งวันหนึ่ง

ใครอยากทานขาหมูร้อนขาหมูเย็น

ก็เชิญที่ร้านอาหารโกช้อยได้นะคะ
โอ้โห ร้านนี้เขา ขยันจริงๆนะ เป็นยัง ไงคะ

ตุ๊จีนกับเชงเม้งเพราะว่าเขาก็เป็นคนจีนไง

ที่เป็นต้นตำรับอร่อยก็มีเยอะมากเลยนะคะ

แต่ว่าสูตรอาหารเนี่ยเรียนรู้จากโกช้อยมาตลอดเลยนะ
เรียกว่ารสชาติเขาจะไม่มีผิดเพี้ยน
ไปจากต้นตำรับเดิมอย่างแน่นอน
และหลายเมนูก็มีการพัฒนาให้มีรสชาติ
ที่มันถูกปากถูกอกถูกใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ

แห่งยุทธจักรด้านความอร่อยนะคะ

อย่าลืมแวะไปทานอาหารอร่อยแบบนี้

รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน